และถ้าหากพูดถึงราคาข้าวเป็นของที่เราทานกันทุกวัน
จะบอกว่าบางพื้นที่เนี่ยราคาข้าวมันเพิ่มสูงขึ้นแล้วนะ
อย่างราชบุรีเองเขาก็บอกมาว่าตอนนี้ราคาขยับขึ้นไป
แต่มันก็ยังขายได้อยู่ค่ะ
ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ที่นี่เขาขายข้าวนึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองโพธาราม
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

ทางหนึ่งที่ขายอย่างนี้ขายง่ายแล้วขายดีด้วยนะ
ขายดีคนมาทานกันไงซื้อไปทำไปทานกันที่บ้านที่ทำ
กับข้าวใช่ไหมล่ะแล้วขายในตลาดตรงนี้สบายเลย

ผู้ประกอบการร้านข้าวนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ราคาข้าวปรับตัวสูงขึ้น
ก็เลยทำให้ราคาขายก็ต้องปรับตัวด้วยเหมือนกัน
อย่างเจ้าของร้านร้านอุดมทรัพย์คือคุณชัชวานสอนเพชรเล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาราคาข้าวสาร
โดยเฉพาะข้าวหอมมะลินี่นะจากเดิมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อกระสอบ ครับ
ปรับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อกระสอบแล้ว
มีมากมายหลายเกรดข้าวหอมมะลิข้าวธรรมดาข้าวกล้องไรสเบอรี่
ถูกต้องส่วนข้าวเหลืองอ่อนจากราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทเป็นเก้าร้อยแปดสิบบาทแล้ว
พอนำมาหุงเป็นวัตถุดิบสำหรับเอาไปทำอาหาร
เขาบอกว่าคำนวณราคาหักลบค่าแก๊สค่าถุงพลาสติกค่าน้ำค่าไฟ
มันแทบจะไม่เหลือกำไรเลยนะ
ก็ต้องยอมรับว่าต้นทุนมันสูงขึ้นจริง
อีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวสารไทยถูกส่งขายไปต่างประเทศเยอะ
ปริมาณข้าวปีนี้เลยไม่เพียงพอนะคะ
ทำให้ราคาจำหน่ายแต่ละวันก็ผันผวนไปตามกลไกตลาดนั่นแหละ
แต่ยังไงก็ตามทางผู้ประกอบการขายข้าวนึ่งเขาก็เริ่มคุยกันแล้ว
ปรึกษากันแล้วว่าเอ๊ะยังไงดีปัญหาราคาต้นทุนข้าวสารมันยังหาทางออกไม่ได้

อาจจะต้องเป็นแบบนั้น แล้วถ้าเป็นแบบนั้น

ต้องทำใจแล้วก็ต้องยอมรับปรับเปลี่ยนกันด้วย
ปรับเพิ่มราคา ก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันเอาเป็นว่าถ้าเป็นไปได้ผมอาจจะขอแนะนำนิดเดียวได้ไหม

เพราะว่าบางคนเขาไม่ไหวจริงนะ
จ่ายได้เท่านี้แต่ได้ปริมาณน้อยลง